แต่ว่าข่าวแรกคุณผู้ชมนะคะมาเอิ๊กอาร์เคฮากับพี่หม่ำดีกว่าค่ะ

ค่ะในฐานะโปรดิวเซอร์นะคะหนังเรื่องแดงพระขนง

เอิ๊กอาร์กมากที่สำคัญเห็นไหมคะบนเวที

คุณแจ๊คแฟนฉันเป็นผู้กำกับนะจ๊ะ

เรียกได้ว่านะคะเป็นภาพยนตร์ไทยนะคะ
ที่น่าจับตามองมากนะคะ

เพราะว่าเป็นหนังผีคอมเมดี้ที่เล่าเรื่องเฮฮา

ซึ่งคุณแจ๊คแฟนฉันนะคะแล้วก็คุณเอ็กซ์วัชรพงศ
คุณเล็กนี่เป็นลูกหม้อของพี่หม่ำเลย

เลือดเหลือแค่ยี่สิบกว่าพักยาวเลยค่ะ
เพื่อนพี่น้องวงการตลกเป็นห่วงเป็นใยส่งคอมมงคอมเมนต์เต็มไปหมดค่ะ
ซึ่งพี่หม่ำนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับเรานะคะบอกว่า
สาเหตุที่พี่มดเข้าโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะพักผ่อนน้อย
แกก็แซวไปเล่นโทรศัพท์เยอะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ยอมรับนะคะว่าทั้งบ้านเนี่ยเป็นโรคโลหิตจางนะคะ

รับว่าเป็นห่วงเมียเหมือนกันนะคะแต่เชื่อว่าเมียแข็งแรง

ตอนนี้เริ่มบ่นได้ละหายห่วงละ

แต่ว่าแกก็ย้ำนะคะว่าเป็นห่วงเสมอค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะก็คือคิดถึงหลานมาก
อยากเจอแต่ติดโควิดนี่แหละค่ะมันติดง่าย
ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะก็คงได้เจอกันแน่นอน
ไปฟังเสียงของพี่หม่ำเป็นห่วงเป็นใยเมียหน่อยค่ะ
นอนดึกเขาเล่นนู่นเล่นนี่เล่นโทรศัพท์

ช่วงโควิดเขาจะให้แห่แล้วก็ไม่ได้เข้าก็นอนสัก
ให้น้ำเกลือสักสองคืนคงจะโอเคแล้วล่ะ
เลือดเขาเป็นกรดหน่อยหนึ่งแล้วก็ความดันเขาขึ้นไตด้วย
แต่ก็ดีขึ้นแล้วสองวันนี้ก็สบายหูนะ
รู้สึกเราสบายหูขึ้นเยอะ ไม่ค่อยได้ยิน
ก็สบายหูหน่อยหนึ่งรักเขามากที่สุดแหละ
ให้เขาบ่นก็นั่งฟังไปเงียบไปทำเขาจบไป
ไปไปฮะแล้วก็เรื่องใหญ่เรื่องเก่ามาทีนี้บันไลทีนี้
หนึ่งในเรื่องเก่าก็คือจังหวัดเชียงรายค่ะ

เขาฝึกฝนพัฒนาตัวเองหาประสบการณ์ใหม่นะคะ

นางก็บอกยอมรับว่าน้อยใจจริงนะคะ
แต่ว่าเออไปด่าเขาทำไมนะ

รวมไปถึงล่าสุดคุณแจ๊คแฟนฉันเปิดใจแล้วนะคะ

เป็นใครเอ๊ะพี่มดดำจัดให้หรือเปล่า

เพลงก็จะสลับครับเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบหลากหลายครับ
มีเพลงแล้วก็ติดต่อคุณโมอามินา
ด่าแบบ พ่อแม่อะไรอย่างนี้ครับ
ว่าไม่ชอบให้ใครมาด่าหรือเกี่ยวกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยด่าเรา
ด่าได้แต่แบบอย่าไปแบบอย่าไปถึงพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเคมีมี
มีคนคุยกับเพื่อนแนะนำครับ อืมไม่
ไม่ชอบเปิดแล้วครับก็อยู่อย่างนี้ครับดีกว่าครับ
ไม่ชอบเปิดนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แจ๊กกะลีนจะเปิดให้แจ๊คแฟนฉันได้

แต่น้องน่ารักนะคะเห็นพัฒนาการน้องตั้งแต่แบบสมัยแฟนฉัน
แต่ว่าน้องที่มารับบทแดงพระขนงเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเล่นเรื่องนี่ลำยองอะ ใช่ใช่
ใช่โตเป็นนุ่มแล้วนะคะแล้วก็เห็นน้องยอดอะ
ช่อดอกไม้มายินดีจากเกาหลีเลยนะ
เอ็นดูมากนะคะ ก็เชียร์หนังไทยค่ะ แดงพระโขนงฮู้ฮู้ฮู้ฮู้ สรุปคือเป็นหนังผี ตอนแรกไม่รู้รู้แต่กัน ใช่
จริงทีมงานเรามีเอฟเฟคนะบอกเขาก็ได้เขาเปิดได้